อย่างที่ผมกราบเรียนยืนยันครับท่านประธาน ถ้ามันมีคนที่เสนอเข้ามาเนี่ยนะครับ
และเป็นคนนอก ที่เจตนาสุจริต ไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตน
ผมว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับดีงาม
พวกเราเนี่ยนะครับก็พร้อมนะครับ ที่จะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ
ที่เป็นประโยชน์ ที่มีเนื้อหาสาระ
แต่ผมอยากให้ พวกเราเนี่ยนะครับ
ต้องคำนึงว่าผลที่เรากำลังพินาอยู่เนี่ย มีหลายท่านกังวลครับท่านประธาน
พูดในสภาอย่างเนี้ย บอกว่าถ้าหากว่าสภาแห่งนี้
ไม่รับเนี่ยนะครับ จะเกิดข้อขัดแย้งนอกสภา
แล้วท่านรู้ได้ยังไง ถ้าท่านไปไปปลุกปั่น
ไม่ไปยุโยงส่งเสริม ไม่ไปสร้างสถานการณ์
ข้างนอกเขาก็ไม่ปั่นป่วนหรอกครับ เด็กที่โดนคดีติดคุกติดตาราง
เพราะพวกเราเนี่ยขาดความรับผิดชอบ ผมว่าพวกเราใจดำไปหรือเปล่าครับ
ที่เราใช้โอกาสเหล่านี้นะครับเอาสถานการณ์ที่เรากำลังพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ออกไปปลุกปั่นยุยงให้คนข้างนอกเนี่ยนะครับเขาทำผิดกฎหมาย
แล้วเด็กเหล่านี้อนาคตของชาติ เขาเรียกว่าที่เราเรียกว่าลูกศิษย์เนี่ยแหละครับ
เป็นทั้งลูกเป็นทั้งสิทธิ์ครับ เราต้องปกป้องคุ้มครองดูแลเขา
ไม่ใช่เราเอาเหตุการณ์วันนี้เราไปยุยงส่งเสริมเขาให้เขาออกมาต่อต้าน
แล้วก็สร้างสถานการณ์ให้เขาโดนคดีอีก แล้วพอไม่ได้รับประกันตัวก็ไปโทษศาล
ไปโทษศาลยุติธรรมไปโทษศาลรัฐธรรมนูญ ไปโทษศาลปกครอง
ก็สิ่งต่างๆมันเกิดจากพวกเราทั้งสิ้นนะครับ
ไปแนะนำเขาไป บอกเขาอะไรถูกอะไรผิด ท่าน ประธานครับขออนุญาตท่านประธานประท้วงครับ
ข้อ สี่สิบห้า ครับ ที่ผู้อภิปรายไม่อยู่ในประเด็นเลยฮะ
ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรค ครับครับ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ
ครับผม ผมพยายามอดทนฟัง ว่าเนื้อหาสาระที่ผู้อภิปราย
กำลังอภิปรายอยู่ มันกำลังอยู่ใน เกี่ยวข้องยังไงกับร่างที่
ประชาชนเขาเสนอมา แน่นอนครับท่านประธานผมไม่ปฏิเสธว่าตลอดทั้งวัน
เราได้มีการใช้คำที่รุนแรงครับ แต่คำที่รุนแรงก็เพราะ
เนื้อหาที่เสนอบางส่วนบางช่วงบางตอน มันคือการไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
โครงสร้างตามรัฐธรรมนูญ แต่ที่ผมฟังเนี่ยผู้อภิปรายไปเรื่องเด็ก
ไปเรื่องอะไรต่างๆนะครับผมนึกไม่ออกว่ามันอยู่ในมาตราไหนครับ
ในร่างที่ภาคประชาชนเขาเสนอมา ไปยังครูบาอาจารย์นะครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าท่านพาดพิงใคร แต่ผมคิดว่าอยากให้ท่านประธานช่วย
เน้นย้ำกับผู้อภิปรายให้อยู่ในประเด็นหน่อย ตัวท่านก็อายุเยอะแล้ว
นะครับ การไปพูดถึง ผู้อภิปราย นะครับ พอสมควรครับ
การที่ผู้อภิปรายไปพูดถึงเด็กต่างผมไม่คิดว่ามันเป็นความ
ประธานครับ นะครับ พอสมควรแล้วครับพอสมควรครับผมชี้ชี้ขาด
ท้วงครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมกลัวอากาศกระโทกสมาชิก
วุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ครับครับ ขอประท้วงท่านประธานครับ
แล้วก็ผู้อภิปรายครับอยากให้ท่านประธานใช้ ในข้อบังคับ
ข้อห้าครับวงเล็บสี่ฮะ ควบคุมการประชุมให้อยู่เอ่อ
ในสภาพการที่เรียบร้อยครับท่านประธานครับซึ่งผู้ประท้วงไม่มี
เหตุผลอะไรครับที่จะลุกขึ้นมาอภิปราย ซึ่งท่านเสรีก็อภิปรายอยู่
ใน เรื่องที่เรากำลังพิจารณาครับท่านประธานครับ
ท่านโปรดวินิจฉัยครับ วินิจฉัยได้แล้วครับ
คุณออนครับ ยังไม่มีอะไรที่ ประธานทำผิดก็บังคับนะครับ
เมื่อมีสมาชิกยืนขึ้น ยกมือประท้วงประธานก็ต้องให้เขาได้ ชี้แจง
เหตุผลการประท้วงครับ แล้วเมื่อกลับท้วงเขาฟังแล้ว
ก็ยังไม่มีประเด็นที่จะไปห้ามคุณเสรีเพราะว่าประเด็นที่คุณเสรีพูดนั้น
ก็เป็นเรื่องที่เราอภิปรายกันมาทั้งวัน ทั้งเรื่องเด็กทั้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ
ทั้งอะไรทั้งหลายก็ยังอยู่ในประเด็นเพียงแต่ว่าคุณเสรีก็อย่าไปซ้ำนะครับ
เรื่องใดที่พูดไปแล้วก็อย่าซ้ำไปครับเชิญต่อครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ อย่างที่ผมกราบเรียนครับว่ามันเป็นวิกฤตนอกสภาที่พวกเราเนี่ยพูดกันเอง
แต่เมื่อกี้ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ท่านพูดบ่อยท่านประธาน
ว่าอายุเนี่ยเยอะ กระทบหมดนะฮะ มันดูถูก
เหมือนคนอายุเยอะเนี่ยนะครับ พูดแล้วเนี่ยมันฟังไม่ได้
แต่ต้องกลับเรียนท่านประธานครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ
โรงศพเขาไม่ได้ใส่ คนแก่นะครับ แต่โลงศพเขาไว้ใส่คนตายครับ เอ่อ
ไกลไปแล้วล่ะครับ แล้วคนตายนะครับบางทีอายุน้อยก็ตายได้
เสรีครับ ผมว่าไกลไปแล้วครับ ครับ กลับมาเถอะครับอย่าเพิ่งตาย
กลับมา ครับเอาเรื่อง ในสาระของรัฐธรรมนูญครับส่วนประเด็นอะไรที่พาดพิงไป
ผมอนุญาตนะครับผมก็ฟังตลอดแล้วก็บังเอิญว่าเราอนุญาตให้มีการพูด
โดยไม่ไปห้าม เพราะฉะนั้นก็พาดพิงไปถึงหลายองค์กร
โดยเฉพาะองค์กรภายนอกเนี่ยไม่มีโอกาสชี้แจง
เพราะฉะนั้นคุณเสรีมาอธิบายในส่วนหนึ่งที่อยู่ในประเด็นนี้
ขออนุญาตครับเชิญนะครับ ครับขอบพระคุณครับผมผมก็เชื่อท่านประธานนะครับ
ได้เข้าใจแล้วก็พูดบ่อยเรื่องคนแก่มั่งอายุมากมั่งคุณคุณวิโรจน์
คุณวิโรธประท้วงครับขอเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรธลักษณะดิสรนะครับ
ในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมขอวิงวอนท่านประธานนะครับ
ให้เตือนผู้อภิปรายนะสักนิดหนึ่งนะครับว่าผมว่าท่านกำลังทำผิดข้อบังคับ
ข้อที่สี่สิบห้าเนี่ยและหลายครั้งแล้วนะครับ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าลงศพเอาไว้ใส่คนตายเนี่ยนะครับ
ผมว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะ แล้วผมขอแก้ด้วยฮะ
ครับ ว่าโรงศพเนี่ย มันเอาไว้ใส่คนปากอย่างท่านเนี่ยแหละครับ
วิโรธครับ ถอนนะครับถอนนะครับ ถอนนะครับ
ท่านประธานครับพอดีคุณวิโรธเนี่ยปากเหมือนผม
เป็นเป็นผู้ใหญ่ฮะมีวุฒิภาวะแล้วครับ
เชิญครับถอนด้วยครับครับ ผมห้ามนะครับ
เรื่องลงศพผมบอกแล้วว่ามันไกลไป ให้กลับมาครับผม
ถ้าท่านประธานรับรองว่าทางผู้อภิปรายจะยุติ
ผมก็ ครับแต่ว่าคุณวิโรธไปบอกเขาว่าถอนนะครับครับ
เสรีฮะอย่าซ้ำเลยครับอย่าซ้ำแล้วก็อย่าออกไปนอกประเด็น
อะไรที่เขาพาดพิงเนี่ยผมยินอนุญาตครับ
เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ก็ท่านประธานครับ
เมื่อกี้เขาเนี่ยพาดพิงนะครับแล้วผมก็ใช้สิทธิ์พาดพิง
นะครับว่าเนี่ยอายุเยอะอายุมาก แก่แล้ว นะครับ
แล้วก็ยังมาพูดอีกว่า ปากผมอย่างนั้นอย่างนี้อีก
นะครับผมว่าปากคุณวิโรธระวังให้ดีครับมันจะหนักกว่าผมนะฮะ
พอแล้วครับพอครับ ครับเขาถอนแล้วครับเขาถอนแล้วครับ
เพื่อจบผมก็ถอนนะท่านประธาน ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ขอประท้วง ผู้อภิปรายครับ ท่านประธานครับ เชิญต่อ
เพื่อความเป็นธรรมเมื่อกี้ ขออนุญาตผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกรัฐสภานะฮะ
ครับ เมื่อตะกี้ท่านประธานขอให้ท่านวิโรธถอน ครับ
เพื่อความเป็นธรรมครับท่านประธาน ให้ท่านผู้อภิปรายได้ถอนเมื่อกี้ ครับ
มันจะได้จบแล้วเราจะได้เดินหน้าด้วยดีต่อไปครับท่านประธานครับ
คุณรังสิมันครับพอดี คุณเสรียังไม่ได้เอ่ยคุณวิโรจน์
เอ่ยครับท่านประธานเอ่ยถึงแน่นอน ไม่ฮะหมายถึงตอนแรกเนี่ย
ตอนแรกที่ก็พูดเรื่องคนอายุน้อยตายอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยคุณวิโรธ

ก็ตอนหลังก็ถอนตอนหลังนะครับตอนแรกเนี่ยที่ผมไม่ได้ให้ถอน
เพราะว่าเขาพูดถึงว่าคนอายุน้อยก็ตายได้ ผมผมไม่ได้ติดใจตอนแรก
ถอนนี่คือถอนคำพูดหรือถอนงอกตัวเองฮะ กรณีเอ่ยชื่อเนี่ยต้องถอนนะครับ
คุณเสรีถ้าเอ่ยชื่อก็ถอนนะครับ ถอนนะครับเสรีฮะที่ไปเอ่ยชื่อ
ผมผมถอนไปแล้วครับเขายังบอกถอนงอกอีกครับ
ผมว่าสภาแห่งนี้เนี่ยนะครับ ครับ เอ่อคุณเสรีครับ
มันวัดความเป็นวุฒิภาวะของแต่ละคน บางทีเราไป เราก็คุมตามข้อบังคับนะครับ
แต่วุฒิภาวะคนเนี่ยบางทีมันก็คุมยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนมีวุฒิภาวะ
เราก็รู้ว่าอะไรคือความเหมาะสม ครับเชิญต่อฮะ ขอบพระคุณนะท่านประธานครับ
แต่ผมกลับเรียนท่านนิดเดียวนะครับผมไม่ได้ไปตอบโต้เรื่องนั้นนะครับ
แต่สิ่งที่ถ้าไม่พูดเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาคลิปเนี่ยครับ
ไปออกตลอดนะครับแล้วก็ตัดไอ้ตอนเนี่ยนะครับ
ที่เขาด่าคนอื่นว่าคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นเป็นคลิปไปส่งในยูทูป
ไปอะไรนี่คือพฤติกรรมครับ นะครับแต่ผมจะไม่ไม่ตอบโต้ต่อแล้วนะครับ
อย่าไปเอ่ยชื่อครับเรื่องนะครับอย่าไประบุชื่อ ครับ